วิดปีนี้รุนแรงกว่าปีที่แล้ว
นะคะพอสถานการณ์มันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
เราก็ทำโครงการขึ้นมา

เราไม่มีทางที่จะเจริญเติบโต
หรือว่าอยู่ โดยปกติได้
ถ้าเพื่อนร่วมชาตินะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาด
หรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจก็ดี

คำถามก็คือว่าในกลุ่มเราเน
ใครมีทรัพยากรที่จะสามารถ
เอามาช่วยบรรเทา
ช่วยลดภาระของโรงพยาบาลได้บ้างนะคะ
ทั้งคณะกรรมการแล้วก็ทางฝ่ายจัดการเนี่ย
ก็เรียกว่าระดมสรรพกำลังนะคะ
ทำให้อาคารนี้สำเร็จ

อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการใช้ทรัพย์สินใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่
เราประมูลได้มาจากการบินไทย

ทางไปสนามบินดอนเมือง

ในสถานการณ์แบบนั้นเราก็ถามตัวเองว่า

นะคะเพราะฉะนั้นก็เราคิดว่าไอ้การตรวจเร็ว
มันจะช่วยทำให้หาเร็ว หาเจอเร็ว รักษาเร็ว
ก็นำอาคารนั้นล่ะค่ะมาจัดเป็นศูนย์คัดกรอง
พอผลเป็นบวกเนี่ยก็จะมีการคัดแยก

ซึ่งจริงๆก็ถามบอกว่าในเชิงธุรกิจทำให้เราเปิดอาคารนี้
เป็นอาคารสำนักงานช้าลงไหมก็แน่นอน
แต่ว่าจริงๆแล้วชีวิตของของคนนะคะสำคัญมากกว่า

ปตทนะคะก็อยากพูดจริงๆก็คือทั้งกลุ่มนะ
แล้วเราก็มีแนวคิดเดียวกัน
ในเรื่องของการช่วยดูแล สังคม
ไม่ใช่ว่าเราจะดูเฉพาะในเรื่องของกำไรเท่านั้นนะคะ
ก็ต้องดูแลในมิติของสิ่งแวดล้อมชุมชนสังคมด้วย
เราจะยั่งยืนได้ยังไงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้รับการยอมรับ
หรือว่าเราทำธุรกิจไปแล้วก็มีข้อขัดแย้ง
เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าในระยะยาว
ปัจจุบันเรามีอายุ สี่สิบสอง ปี

รวมทั้งเป็นพลเมืองที่ดีของโลกนะคะ
ในสภาวะของโรคโควิด สิบเก้า นี้
อันนี้เราก็มีทั้งในแง่ของการซื้อเครื่อง
เริ่มตั้งแต่เรื่องของศูนย์คัดกรอง
โดยภายใต้แนวคิดว่าตรวจเร็ว แยกเร็ว รักษาเร็ว
นะครับก็มีเรียกว่าศูนย์คัดกรอง
ไปจนถึงโรงพยาบาลสนามครบวงจรค่ะ
พนักงานเองก็มีส่วนร่วมองค์กรก็มีส่วนร่วมนะ
ปตทสผซึ่งเขาก็ทำหุ่นยนต์คาร่าส่งอาหารนะ
ก็ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ลดความเสี่ยง
คือตั้งแต่การเกิดโรคระบาดปีที่แล้ว
ปีนี้ก็บริจาคแล้วรวม สี่ ล้านชุดนะคะ
รวมทั้งบริจาคน้ำมันด้วย
แล้วก็มีเรื่องของอาหาร มีเรื่องกาแฟ
แล้วก็ไทยออยล์ก็ได้มีการบริจาคน้ำมัน
ในช่วงที่สถานการณ์ระบาดค่อนข้างรุนแรงนะคะ
เราจะเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อวันหนึ่งก็สูงมาก
แล้วที่สำคัญก็คือว่ามีคนเสียชีวิตเยอะ
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระ
กับใช้ทรัพยากรที่เรามี
เราคิดว่าเราเป็นองค์กรที่มีความแข็งแรง
มีทรัพยากรมีการบริหารจัดการที่ที่ที่ดีมากนะคะ
ประชาชนก็ได้มีความอุ่นใจสบายใจ
แต่ว่าในสถานการณ์โควิด ทุกคนต้องร่วมมือกัน
แล้วก็ต้องข้ามทุกข้อจำกัดทางกลุ่มปตทเอง
เราก็ร่วมมือทั้งกับภาครัฐเอกชนนะคะ
จะเป็นกลุ่มเส้นด้ายกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ย
เราก็ถือว่าทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกัน
ก็คือต้องการช่วยชีวิตเพื่อนร่วมชาติลดความสูญเสีย คือเราไม่สามารถทำธุรกิจได้ หรือไม่สามารถอยู่ในสังคม ถ้าเราไม่
ไปที่เพื่อนๆรอบข้างคนที่อยู่รอบข้างเรา
เพราะฉะนั้นความร่วมมือนี้เนี่ยมันมันต้องข้ามทุกข้อจำกัด
แล้วก็จริงๆแล้วก็คือเราไม่ได้ทำเพื่อเพื่อโปรโมทด้วยนะคะ
ในมุมขององค์กรเนี่ยมันก็เหมือนกับเราก็ต้องถามตัวเองว่า

ท่านผู้ว่านะคะคือคุณอรรถพล

เรียบร้อยแล้วว่าถ้า